ท่านผู้ชมครับที่สมุทรปราการนะครับมีแม่คนหนึ่งบอกว่าโอ้โห
ใจจะขาด ลูกชายอายุเจ็ดขวบ ถูกสามีใหม่
เป็นพ่อเลี้ยงอะค่ะทำร้ายจนเด็กเสียชีวิตนะฮะอืม
ทำร้ายจนช้ำทั้งตัวโดยเฉพาะอวัยวะเพศของเด็กเนี่ย
ช้ำแบบสุดท้ายแล้วเด็กเสียชีวิต ค่ะ
ตำรวจจับตัวได้นะครับผู้ชายคนนี้สารภาพว่า
ทำไปเพราะรำคาญเด็ก เพราะเด็กไอเสียงดัง นี่ฮะ อืม
ก็เลยทั้งทุบทั้งบีบคอนะทำร้ายจนเด็กเนี่ย
หมดสติแล้วก็เสียชีวิต วันนี้พาไปทำแผนครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่า มีเด็กเสียชีวิต อยู่ที่ห้องพักนะครับคาดว่าถูกทำร้าย
ก็เลย ไปพาตัวมานำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรณะ สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
เด็กชายคนนี้อายุเจ็ดขวบครับสภาพก็คือตัวแข็งเกร็งหมดแล้ว
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ มีเลือดออกที่ดวงตาขวา
ที่ปากของเด็กมีร่องรอยฉีกขาดนะครับแขนขวามีรอยถูกกัด
เนื้อตัวเขียวช้ำหลายแห่ง ทั้งที่อวัยวะเพศด้วยที่แผ่นหลังด้วย
ที่หน้าแข้งด้านซ้ายด้วยทั้งตัวฮะน่วมทั้งตัว
จากการวินิจฉัยของแพทย์ในเบื้องต้นเชื่อว่าเด็กเสียชีวิตก่อนมีคนมาพบ
แล้วก็พาไปโรงพยาบาลไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งนะครับ
ตำรวจยังไม่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กนะครับว่าจะเกิดจากอะไร
แต่ก็ได้สำนวนในเบื้องต้นไปแล้วนะครับจากสภาพที่แพทย์เขาชนะสูตรนะฮะ
ได้ไปที่สพพระประแดงนะฮะ เพื่อให้ติดตามหาตัวพ่อเลี้ยง
นะของเด็กที่เป็นสามีใหม่เนี่ยมาสอบปากคำอันนี้รอย
ถูกกัดอันนี้ถูกกัดนะ คือทีแรกเนี่ยแม่เขาให้ตำรวจ
สพพระประแดงเนี่ยช่วยตามตัวสามีใหม่ให้หน่อย อ่า ค่ะ
เพราะว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่าลูกชายเนี่ยเป็นอะไรแล้ว
สามีใหม่เกี่ยวข้องกับ การตายของลูกชายหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับก็สามารถที่จะไปตามได้นะฮะเพราะว่า
นายคนนี้เนี่ย ที่อยู่กับแม่ของเด็กแล้วก็เด็ก
จังหวัดสมุทรปราการนะครับสามีใหม่คนก่อเหตุเนี่ยอายุยี่สิบ
ปีนะครับพ่อเลี้ยงของเด็ก โดยเมื่อช่วงค่ำของวัน
ที่ยี่สิบสองมีนาคมนะ ได้ออกไปทำงานนะครับสำหรับแม่
ลูกชายก็เลยอยู่กับพ่อเลี้ยงซึ่งตกงาน
อยู่กันเฉยที่บ้านอันนี้แม่เขาเล่าให้ฟังแล้วแม่ก็
ลูกชายที่นอนหลับหลับแบบไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
ก็เลยพยายามไป ปลุกนะแต่ว่าลูกก็ไม่ตื่นนะฮะมีอาการตัวแข็งเกร็งไปหมดนะครับ
แล้วพบว่าตามร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายจุด ก็เลยพาตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่แพทย์จะบอกว่าเด็กเสียชีวิตไปแล้ว
เราคบกันมานานยัง แปดเดือน แล้วรู้สาเหตุไหม?
ไม่รู้ค่ะว่าเขาทำเพราะอะไรหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะลูกหนูไม่ อืมลูกเราเป็นเป็นลักษณะ

ใช่ค่ะเป็นคนล่าเริงเรียบร้อยน่ารัก
แล้วตอนก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุลูกเราไม่สบายไหมหรือว่า
ปกติ ปกติเลย
ตอนที่เราอยู่ลูกอยู่กับแฟนใหม่เราเนี่ยหรืออยู่กับเราเนี่ย
เขาเขาเป็นยังไงบ้าง ระหว่างระหว่างลูกเรากับแฟนใหม่อะ
หนูจะอยู่กับหนูร่าเริงกว่าจะอยู่กับแฟนใหม่เขาจะฉุนขึ้น อืม
ก็ประมาณว่ามันไม่ค่อยพูดอะค่ะมันจะนิ่งไม่ค่อยพูดเลย

ติดน้ำกระท่อมนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อค่ำเมื่อวานนะฮะแล้วแม่ก็มารู้สึกว่าลูกเสียชีวิต
นิ่งไปเนี่ยตอนตีสี่นะ แล้วก็เมื่อบ่ายที่ผ่านมานะครับประมาณบ่ายสามครึ่ง
สพพระประแดงไปตามจับกลุ่มตัวจนได้นะครับ
พ่อเลี้ยงโหดคนนี้ ชื่อนายวงพงศ์สุคลทรัพย์อายุยี่สิบสองปีนะฮะ
ซึ่ง นายคนนี้บอกว่าก่อเหตุจริงทำร้ายเด็กจริงนะครับ
ทำร้ายเด็กด้วยการทุบตีแล้วก็บีบคอบอกว่าบีบเป็นช่วง
ทำร้ายเป็นช่วงก็คงทั้งคืนที่แม่ไม่อยู่อะ
เพราะว่ารำคาญที่เด็กไอเสียงดัง เพราะช่วงนี้เด็กป่วยอยู่
โอ้โหค่ะตำรวจก็คุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
ในซอยเพชรหึงสิบสองตะบนบางยออำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการนะครับ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็จะรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดของเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้ามีเรื่องของเจตนาอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมก็จะแจ้งเป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเสียชีวิตเนี่ยเป็นเจตนาทำร้ายร่างกาย
ทำได้ลงคอนะคะเด็กตัวเล็กนิดเดียวเจ็ดขวบเองอะ

แม่กลับมาตีสองทำไมลูกลูกนอนหลับ
ไปสองชั่วโมงตีสี่ทำไมลูกนอนแบบนิ่งไม่ขยับ
เห็นแต่ละแผลแล้วแบบใจหายจริง
แล้วบอกรำคาญเด็กไอ เด็กป่วยแล้วเด็กไอ ไอแล้วทำไม
ในนั้นถ้าเขาไอใช่ไหม หรือไม่ก็อย่าไปไอในคุกนะอย่าไปไออย่าไปเผลอไอในคุกนะ
ขอให้มันไปอารมณ์ร้อนอย่างนี้ในคุกบ้าง